ใครเคยไปเที่ยวถ้ำเขาวงบ้างคะคุณขึ้นไปถึงไหน
ขึ้นไปถึงสุดตรงปากถ้ำหรือเปล่า ถูก หลายคนไปไม่ถึงเหนื่อย
บางคนก็แบบแอบถ่ายรูปอยู่ข้างล่างมานี่เพราะว่าทางขึ้นมันยากลำบากมากจริง
แต่มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งขึ้นไปเจอแล้วอึ้งไปเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาเจอสิ่งนี้ โรงศพ เขาก็เลยถามว่า
มีสิ่งนี้ไว้เพื่ออะไรเหรอ โรงนี้มีศพไหมก่อนดีกว่า
แล้วมีไว้ทำไมอะมาตั้งอะไรอยู่ตรงนี้งงไปหมดเลย
นักท่องเที่ยวนะคะเขาก็โพสต์เอาไว้นี่ที่อุทัยธานีนะคะ
สงสัยจังเลยครับบนถ้ำเขาวงโลงอะไร
ผมขึ้นไปถึงนี่เสียวสลังวาบเลยแล้วก็เป็นรูปโลงศพ
ตั้งตรงานอยู่ปากถ้ำห่างจากพื้นดินแค่สิบเมตรค่ะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะคะบางคอมเมนต์บอก
เมื่อก่อนมีพระมรณภาพที่นั่นนานมากจนไม่มีคนเจอ
แล้วมีหมาไปกินศพมีรูปอยู่ด้วยนะ
ก่อนจะมีโลงมีรูปตั้งอยู่ด้วย บางคนบอกเอาไว้ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน
บางคนก็บอกเมื่อก่อนมันชื่อถ้ำเขางง
แต่ปัจจุบันคนเดินบ่อยก็เลยเพี้ยนเป็นเขาวงครับ
หลากหลายความคิดเห็นแต่ก็ไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร
เจอกับพระอาจารย์บุญรุ่งธีปโกเจ้าอาวาสวัดเขาวงค่ะ

ไต่เขาวงขึ้นไปประมาณสามร้อยเมตรจนถึงปากถ้ำ

โรงศพนี้เนี่ยตั้งมากว่าสามสิบปีแล้ว
เป็นที่นั่งวิปัสนาธรรมของพระสงฆ์

ข้างในเป็นโรงเปล่าไม่มีอะไรไม่ต้องกลัว

ก็ถามว่าเออท่านเจ้าอาวาสแล้วทำไมถึงเอาโลงมาตั้งไว้ตรงนี้อะ
ท่านบอกว่าอยากเตือนใจ
ตั้งไว้แบบนี้เนี่ยอยากจะเตือนใจญาติโยมที่มาท่องเที่ยว

เป็นเครื่องเตือนใจเวลาญาติโยมมาถึงบริเวณนี้
แต่เอาจริงนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินมาไม่ค่อยถึงหรอก

ก็คงจะงงอึ้งตกใจ
ก็เลยถ่ายรูปไปลงโซเชียลกัน ก็เลยเอามาตั้งไว้เพื่อเป็นอนุสติสำหรับพระในการ
ฝึกปฏิบัติกรรมฐานให้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ตามคำสอนของพระเจ้าให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจ ใครไปใครมาผ่านไปผ่านมาก็จะได้ระลึกถึงว่าชีวิตเนี้ย ไม่แน่ไม่นอน อืม ค่ะ พระอาจารย์บุญรุ่งฝากบอกมาด้วยนะคะ

เพราะว่าวัดนี้เนี่ยสวยจริงสวยงามมาก
แล้วก็เป็นสุดยอดอันซีนแห่งอุทัยธานีด้วย
คือถ้าบอกว่าอุทัยจะมีที่ไหนไปเที่ยว

แต่ก็ต้องชื่นชมนักข่าวนะคะ
และช่างภาพขึ้นไปถึงขึ้นไปขึ้นไปถึง
จนถ่ายภาพ โลง ศพได้ ใช่ค่ะ ถึง แม้ว่าจะยาก